คือการเสียชีวิตของคุณแตงโมคุณผู้ชมที่สื่อติดตามกันมาต่อเนื่อง
เพราะเอาจริงสังคมส่วนใหญ่เลยนะคะก็ยังคงคลางแคลงใจกับการทำหน้าที่ของตำรวจตั้งแต่ต้น
ใช้คำนี้เลยนะคะก็คือไม่ไว้ใจตำรวจตั้งแต่ต้น
เพราะมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหลายอย่างเช่นไม่ยอมอายัดเรืออืม
ผู้ต้องสงสัยบางคนหรือพยานบางคนปฏิเสธเรื่องของการตรวจยาสารเสพติดก็ได้
หรือตรวจปริมาณแอลกอฮอลแล้วก็ไม่พบปล่อยให้ทั้งห้าคนหายไปเป็นวันแล้วค่อยเรียกตัวมา
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทีนี้ถามว่าใครยอมได้ก็ยอมไปแต่กลุ่มนี้เขาบอกว่าเขายอมไม่ได้
ที่จะทำให้เรื่องนี้ มันไม่ถูกไขความจริงสักที นี่ค่ะกลุ่มคนพลเมือง กลุ่มคนพลเมืองดีที่รักแตงโม
เขามีการนัดรวมตัวกันนะคะเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมที่กระทรวงยุติธรรม เวลาบ่ายโมงตรง ถึงสี่โมงเย็นของวันนี้นะคะ
กำหนดการรวมตัวเพื่อความยุติธรรมวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงยุติธรรมหลักสี่
คุณผู้ชมย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเวลาบ่ายโมงตรงถึงสี่โมงเย็นวันนี้
แฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีแฮชแท็กคนตายพูดไม่ได้นะคะ
คือกลุ่มนี้บอกว่าจะยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไปที่กระทรวงยุติธรรม
ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาใช้กฎหมายอย่างเที่ยงธรรม
ปิดหูปิดตาประชาชนเพราะคดีนี้เป็นคดีที่ผู้คนให้ความสนใจ
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะต่างชาติก็ให้ความสนใจนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาย้ำอีกรอบหนึ่งว่าแตงโมจะต้องไม่ตายฟรีนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่ามีคนไปเยอะไหมนะคะ
นี่คุณผู้ชมดูนะขอความยุติธรรมให้แตงโม
กฎหมายเท่ากับปิดหูปิดตา คนทั้งโลกเท่ากับไม่โง่มองเห็น อะไรนะ อืม
โซเชียลไม่หยุดติดตามคดีลุยต่อสังคมไม่ให้อภัยจดจำตลอดกาล
ไม่แผ่วเลยนะคะสำหรับโซเชียลนะคะ
ทีนี้ทนายเดชากิติวิทยานันต์ล่ะคะมีความเคลื่อนไหวอะไรไหม
มีค่ะ คือสักประมาณแปดชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชมนะคะ
นี่ธนะตอนนี้นะแปดชั่วโมงที่แล้ว
บอกว่าอาทิตย์หน้าคดีน้องแตงโมน่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ติดตามจากทนายคลายทุกข์ในฐานะทนายความผู้เสียหาย

อาทิตย์นี้นี่แหละ น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ
รอดูความเคลื่อนไหวจากคุณเดชาด้วยนะคะ ครับ